ท่านผู้ชมครับดูข่าวสารในด้านอื่นนะครับ
เมื่อวานนี้มันมีเหตุสะเทือนใจเกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราช
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบเพิ่มเติม
นะครับย้อนไปดูก่อนนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
นายชาวลิตจันทองอายุสี่สิบแปดปีเขาเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่
ชาวบ้านเรียกกันว่าผู้ช่วยชาวนะฮะเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้า
ตำบลท่ายางอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
แต่ว่าเขาจะพ้นตำแหน่งสามสิบเอ็ดมีนาคมนี้แล้ว

เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านเขาจะเปลี่ยนคนนะฮะ
เมื่อวานนี้นายชาวลิตนะครับ ได้ไปยิงตัวตายต่อหน้าพ่อกับแม่นะฮะ
โดยก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยจากการสอบปากคำเบื้องต้นของตำรวจจากพยานแวดล้อม
นายชาวลิตหรือว่าผู้ใหญ่ชาวไปคุยกับภรรยาแล้วก็กอดกันร้องไห้
ภรรยาก็ ไปรอที่บ้านเพราะว่า ผู้ช่วยชาวเนี่ยบอกให้ไปรอที่บ้าน
แล้วตัวเองก็เดินทางไปที่บ้านของพ่อกับแม่ที่อยู่ห่างกันแค่สองร้อยเมตรนะฮะ
ก็เดินไปนะครับพกปืนเก้ามอมอไปด้วยนะฮะพอ
ไปถึงก็ไปหาแม่แม่ก็คือนางมาลาจันทองอายุหกสิบแปดปี
ตอนนั้นแม่นอนเล่นอยู่ที่พื้นหน้าบ้าน
ผู้ช่วยชาวก็ก้มกราบเท้าแม่แล้วพูดกับแม่ว่า
ผมขอฝากลูกให้แม่ช่วยดูแลด้วย
พูดจบชักปืนขึ้นมาแล้วก็จ่อยิงขมับตัวเองหนึ่งนัด
เสียชีวิตต่อหน้าพ่อกับแม่
กระสุนนี่ทะลุขมับซ้ายเลยนะฮะเลือดไหลลองเต็มอ่า
เลือดไหลนองเต็มพื้นเสียชีวิตตรงนั้น
ภรรยาที่ผู้ช่วยชาวบอกว่าให้ไปรอที่บ้านเนี่ย
ได้ยินเสียงปืนก็รู้เลยว่าสามีฆ่าตัวตายแน่
ถึงขั้นพูดขึ้นมาว่า ทำไมไม่รักษาสัญญาไหนบอกว่าจะตายพร้อมกัน
แล้วก็เอามีดที่ยาวสิบสองนิ้วที่อยู่ที่ห้องนอนในบ้าน
มาแทงตัวเองแทงเข้าที่คอกับหน้าอกรวมแล้วห้าแผล
เลือดไหลนองเต็มพื้นห้องที่บ้านนะฮะอาการสาหัส
มีคนมาเจอก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลทุ่งสงศ์นะฮะ
ในห้องนอนของ นายชาวลิตกับภรรยาเนี่ยเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบ
จดหมายหนึ่งฉบับนะครับเป็นจดหมายลาตายที่ฝ่ายภรรยาที่แทงตัวเอง
แล้วก็บาดเจ็บสาหัสหลังจากได้ยินเสียงปืนแล้วรู้ว่าสามียิงตัวตายแน่
เนี่ยครับท่านผู้ชมครับจดหมายเขียนด้วยกระดาษของสมุดนักเรียนนะฮะ
คงจะเป็นของลูกอะ เขียนไว้เต็มหนึ่งหน้ากระดาษเลย
เนื้อหาใจความก็ทำนองว่า อันนี้ภรรยาเขียนนะ ทำนองว่าเธอเนี่ยอับอาย
ไม่กล้าสู้หน้าพี่น้อง แล้วก็ขอโทษ ไปถึงลูกชายคนโต
ที่ต้องทิ้งภาระไว้ให้รับผิดชอบ เธอบอกว่าเธอดีใจที่สอนให้ลูกเป็นคนดีได้
แล้วก็สั่งเสียลูกให้ดูแลน้องด้วย ให้จัดการทรัพย์สินหนี้สินที่มีอยู่ด้วย
อย่างเช่น ให้ไปถ่ายโฉนดบ้านจากร้านทอง ส่วนรถถ้าผ่อนไม่ไหว
บอกว่าให้อาที่เป็นอาผู้หญิงเนี่ยเป็นคนตัดสินใจให้
นี่ฮะแล้วก็ทิ้งท้ายไว้ว่า ถ้าลูกชายจะมีหลานเนี่ย เธอก็จะดีใจมาก
เพราะว่าอยากมีหลานมานานแล้วแต่ว่าก็คงไม่ได้เห็นหน้าหลานแล้วล่ะ
พร้อมกับเขียนอวยพรให้ครอบครัวของลูกมีแต่ความสุข
นี่นะฮะที่ไปเจอที่ห้องนอนของ นายชาวลิต กับภรรยา
วันนี้คุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปครับ
ไปคุยกับคุณแม่ของผู้ช่วยชาวนะฮะก็คือคุณแม่มาลาเนี่ยฮะคุณแม่นั่งอยู่เนี่ย
แม่บอกว่า ก่อนที่ลูกชายจะยิงตัวตายต่อหน้าเธอกับสามีเนี่ยนะ
ตอนที่ลูกมาบอกมาก้มกราบเท้าแล้วมาฝากลูกเนี่ยก็ยังมองสบตาลูกชายอยู่เลยนะ
ไม่คิดว่าในใจลูกเนี่ยคือคิดจะมาฆ่าตัวตายต่อหน้าแม่
ก่อนจะก้มกราบ ลูกยังถามหา หลานชายวัยยี่สิบสองปี
ก็คือลูกชายของ ผู้ตายเขาอะค่ะ แต่ว่าเขามีลูกชายอายุยี่สิบสองปีเนี่ย

จะอยู่กับย่าก็คืออยู่กับนางมาลานะครับ
ถามว่าเออลูกอยู่ไหนแม่บอกว่าแม่ก็บอกลูกไปว่าอยู่ในบ้าน
แล้วนายชาวลิตลูกชายก็ก้มกราบ
พอก้มกราบเสร็จชักปืนขึ้นมายิงตัวตายต่อหน้าต่อตาแม่กับพ่อ
นี่คือผู้ช่วยชาวนะครับนายชาวลิตจันทองอายุเพิ่งสี่สิบแปดปีเท่านั้น
แม่บอกว่ายังทำใจไม่ได้ถ้าย้อนเวลากลับไปได้
อยากจะมีโอกาสได้คุยกับลูกก่อนจะได้ช่วยปลอบใจช่วยแก้ปัญหาให้ลูก
แต่มันก็ไม่ทันแล้วก่อนหน้านี้ลูกไม่เคยมาบอกว่ามีปัญหาอะไร
แล้วก็ไม่เคยพูดถึงบ่งบอกว่าจะฆ่าตัวตาย แล้วไม่ใช่บ่งบอกว่าจะฆ่าตัวตายแค่คนเดียว
นี่คือทั้งคู่ทั้งลูกกับภรรยา ถ้าจะมีปัญหานะแม่บอกว่าที่รู้ก็คือลูกชาย
มีปัญหาเรื่องเดียว คือลูกชายถูกปลดจากการเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ลูกชายมาพูดอยู่เสมอว่า ผมไม่ดีตรงไหน ผมผิดอะไร
ก่อนหน้านี้ เธอบอกว่าเธอกับผู้ใหญ่บ้านก็คุยกันปกตินะ
แต่พอมีเรื่องว่าผู้ใหญ่บ้านเนี่ยปลดลูกชายเธอจากการเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านก็ไม่เคยมาหามาคุยอีกเลย ส่วนตัวไม่โกรธลูกชาย
รู้ว่าลูกทำดีที่สุดแล้ว ตอนนี้อยากให้ลูกไปสบายไม่ต้องห่วงอะไรอีก
เดินมา
ขึ้นมาตรงนี้เนี่ยตรงประมาณตรงนี้แล้ว ขึ้นมาถึงยืน
แล้วก็ใจแม่ปลื้มที่ไม่คิดว่าลูกคิดเป็นปลื้ม ที่มาไม่คิดนะนะผมไม่รู้เลย
มไหว้

ตอนที่คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเรา
นั่งคุยอยู่กับแม่ของผู้ช่วยชาวนะฮะ

ก็จะมีน้องอ๋อง
ลูกชายวัยยี่สิบสองปีของผู้ตายเนี่ยฮะ

เห็นย่าร้องไห้ก็มาเช็ดน้ำตาให้ย่า

ว่าคุณพ่อเนี่ยเสียชีวิตแล้ว

แล้วก็คุณแม่ก็สาหัสอยู่โรงพยาบาล

หลานชายที่ลูกชายมาก้มกราบเท้า

ซึ่งผู้ช่วยชาวเนี่ยเขาเป็นห่วงลูกชายคนนี้มาก
น้องอ๋องเป็นดาวนซินโดรมแต่ว่าสื่อสารพูดคุยรู้เรื่องนะครับ
เพียงแต่ว่าอาจจะไม่สามารถพูดเป็นคำพูดออกมาได้แบบเป็นประโยคยาว
แล้วตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัว
ก็รู้แค่ว่าแม่ย่าร้องไห้ ก็มากอดมาเช็ดน้ำตาให้ย่า
มีน้องชายของผู้ตายชื่อว่านายพานุวัฒน์จันทองบอกว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยรู้ปัญหาของพี่ชายมาก่อน
รู้แค่ว่าหลังจากพี่สะพ้าย รู้ว่าพี่ชายถูกปลดจากการเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
เคยไปพูดตัดเพาะประมาณว่า ไม่อยากอยู่แล้วอายเขา ไม่กล้าสู้หน้าเพื่อน
ตอนนั้นไม่คิดว่าจะเป็นการวางแผนฆ่าตัวตายทั้งพี่ชายกับพี่สะพ้ายแบบนี้
ทั้งคู่เขียนจดหมายลาตายแล้วก็ยังเตรียมการรีดเสื้อผ้าเอาไว้ด้วย
ประมาณว่าถ้าตายไปเนี่ยให้สวมใส่ชุดนี้ให้
พี่สะพ้ายที่แทงตัวเองและสาหัส ตอนนี้พ้นขีดอันตรายรู้สึกตัวแล้ว
น้องชายของผู้ตายบอกว่าพี่สะพ้ายได้โทรมาบอกญาติ
ว่าให้ไปเอาชุดเครื่องแบบที่รีดเอาไว้แล้ว เอาไปใส่ให้กับ ผู้ช่วยชาว
เพราะว่าผู้ช่วยชาวเนี่ยเขาตั้งใจว่าเขาจะใส่ชุดนี้ถ้าเสียชีวิต
แล้วก็จากคำพูดของพี่สะพ้ายที่บอกว่า ทำไมไม่รักษาสัญญาไหนบอกว่าจะตายพร้อมกัน
ก็เลยเชื่อว่าทั้งคู่เนี่ยต้องเตรียมการกันมาแล้ว
ทีนี้มันมีปัญหาหนึ่งที่เขาบอกว่าจะเป็นเรื่องชู้สาวหรือเปล่า ค่ะ
อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องว่าถูกปลดจากผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเป็นเรื่องชู้สาวอะไรด้วยหรือเปล่า
น้องชายบอกว่ามันเคยมีเรื่องที่พี่ชายไปติดพันกับผู้หญิงคนหนึ่ง
แล้วพี่สะพ้ายจับได้ เขาก็มีปัญหาทะเลาะกันจริง
แต่เรื่องนี้ยืนยันว่าเขาเคลียร์กันไปหมดแล้ว ปกติเนี่ยเขาเป็นคนร่าเริงเพื่อนฝูงเยอะ ครับแล้วก็ไปนั่งคบค้าสมาคมกับเพื่อนที่มีอาชีพมีการงานที่ดี ก็มองก็เลยมองว่าหลังจากเขาได้ข่าวตัวเองถูกปลดออกจากตำแหน่งอะไรประมาณนี้แล้วก็เกิดภาวะความเครียดเพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีหรือ เรื่องของ
อะไรผมก็ไม่มั่นใจนะแต่มองว่า หน้าที่การงาน
คือคนไปรู้จักเขาเยอะวงการเพื่อนเขาเยอะมาก
เขาก็พูดเปลยกับพี่สาวนะครับซึ่งเป็นเป็นน้องของคนตาย
เขาก็พูดไปว่าเนี่ยเขาอายเพื่อนไม่อยากอยู่แล้ว
แต่ว่าพี่สาวก็ได้ตักเตือนไปว่ามันไม่ใช่มันเป็นเรื่องของตัวบุค
ทีนี้ถ้าจะมาจากปัญหาเรื่องการทำงานเนี่ยนะครับ

นายกเทศมนตรีตำบลท่ายางนะฮะนายชัยทิศักดิ์อำลอยนะ
อายุห้าสิบสามปีบอกว่าเมื่อเช้าวันเกิดเหตุ
ก็คือเมื่อวานนี้ ผู้ตายคือผู้ช่วยชาวหรือว่านายชาวลิตจันทอง โทรมาหาเขาสองครั้ง
ตอนเจ็ดโมงเช้ากับเก้าโมงครึ่งโทรมาเพื่อของานทำค่ะ
แต่ว่าตอนนั้นเนี่ย ติดประชุมอยู่ ก็เลยไม่ได้ไม่ได้รับสายนะไม่ได้โทรกลับไป
ประเด็นเรื่องการถูกปลดจากผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
ผู้ช่วยชาวเนี่ยเขารู้ข่าวมาตั้งแต่สองเดือนที่แล้วแล้ว
แล้วก็มาปรึกษา นายชัยทิศักดิ์ที่เป็นนายกเทศมนตรีตำบลท่ายางอยู่
บอกว่าเนี่ยผู้ใหญ่บ้านเขาจะแต่งตั้งเอาคนของผู้ใหญ่มาทำงานแทน
นี่คือผู้ช่วยชาวนะฮะ แล้วก็บอกกับนายกเทศมนตรีตำบลท่ายาง
ว่าเออก็น้อยใจเหมือนกับเสียศักดิ์ศรี เพราะว่าเขาทำงานเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมานานหลายปี
แล้วก็มาถูกปลด นะฮะ ซึ่งความขัดแย้งที่เกิดขึ้นของผู้ช่วยชาวกับผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
มันก็มีจริงนั่นแหละมีมาสักระยะหนึ่งแล้ว
ซึ่งก็เคยแนะนำไปว่าเออยังไงลาออกก่อนไหมล่ะก่อนจะโดนปลด
แต่ว่าผู้ช่วยชาวเขาก็ไม่ยอมลาออก สุดท้ายแล้วก็ โดนปลดออกจากตำแหน่ง
วันเกิดเหตุ รู้มาว่าผู้ช่วยชาวที่ตกลงกับเมียว่าเดี๋ยวจะตายพร้อมกันเนี่ย
ความจริงผู้ช่วยชาว บรรจุกระสุน ในปืนที่ใช้ก่อเหตุเนี่ยแค่นัดเดียว
เหมือนกับว่าถ้าตั้งใจแบบตกลงว่าจะยิงตัวตายพร้อมกับภรรยาเนี่ยแต่ความจริงแล้วคงไม่อยากให้ภรรยาไปด้วย
ใส่กระสุนไว้แค่นัดเดียวนะฮะตั้งใจยิงตัวตายคนเดียวนะฮะ
ไม่ให้ภรรยาเนี่ยเอาปืนไปใช้ยิงตัวตายตามกัน
ผมว่า เทศบาลตะบนท่ายาง มีอะไรให้ผมทำบ้างไหมมีอะไรผมทำมีอะไรทำบ้างไหม
เพราะว่าตอนนี้ผมจะตกงานอยู่แล้ว
แล้วก็ผมก็ได้บอกกับผู้ช่วยว่า
เดี๋ยวรออีกสองสามวันนะเดี๋ยววันจันทร์เดี๋ยวผมจะดูให้
แต่ตอนนั้นประมาณผมโทรกลับไปหาเขาประมาณสิบโมงห้าสิบสามนาที

ผมว่าจริงแล้วไม่น่าไม่น่าจะเป็นอย่างนั้น
แต่สาเหตุที่สำคัญที่สุดก็ในเรื่องของ วันที่สามสิบเอ็ดนี้
เขาจะไม่ได้เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ล่าสุดจากการสอบสวนสืบสวนของตำรวจสพทุ่งใหญ่
ตอนนี้ตั้งประเด็นการก่อเหตุเอาไว้สามประเด็น
ก็คือเรื่องปัญหาในครอบครัวนะฮะ
ปัญหาหนี้สินหรือไม่ก็
เป็นปัญหาเรื่องของชู้สาว
ส่วนเรื่องงานในหน้าที่รับผิดชอบ
ในฐานะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ที่จะหมดวาระ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้นะครับ
ช่วงเช้าก่อนเกิดเหตุผู้ช่วยชาว
ได้ไปดูรายชื่อที่อำเภอ
แล้วพบว่าตัวเองมีคำสั่งเกี่ยวกับเรื่องการถูกปลดจริง
ก็คาดว่าก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่ง
ที่ทำให้เกิดความเครียดด้วยนะครับ
ก็เลยใช้ปืนเนี่ยยิงตัวตาย
ส่วนมูลเหตุที่แท้จริงต่างเนี่ยตำรวจบอกว่า
เดี๋ยวก็ต้องไปขยายผลสอบปากคำเพิ่มเติมต่อฮะ